ไปดูเรื่องของคดีอาทยากรรมต่างกันก่อนนะฮะ ค่ะ
รวมทั้งเหตุการณ์ที่เป็นเหตุระเบิดที่เกิดขึ้น
ค่ายทหารที่ราชบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นการระเบิดเกิดขึ้นที่สนามฝึกซ้อม
ค่ายบุรชัดจังหวัดราชบุรีนะฮะ
เหตุการณ์นี้ทำให้ทหารเสียชีวิตไปสองนาย
บาดเจ็บอีกหกนายนะครับทีแรกเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งนายนะครับ
แต่ว่ามีทหารที่บาดเจ็บสาหัสก็เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งนายนะครับ
เหตุระเบิดนี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้ครับ
ภายในสนามฝึกซ้อมจารุมณีค่ายบุรชัด

ระหว่างที่กำลังพลของกรมการทหารช่าง
ซักซ้อมการสาธิตนำเรือข้ามลำน้ำ
และค้นหาทุ่นระเบิดตามยุทธวิธี
เพราะว่าจะมีหน่วยงานจากภายนอกมาเยี่ยมชมภารกิจ
ของกรมการทหารช่างในวันพรุ่งนี้นะครับ
ขณะเกิดเหตุมีทหารอยู่ในเรือยางทั้งหมดแปดนาย
แต่ระหว่างที่ทำการซักซ้อม
จู่ก็เกิดเหตุระเบิดเกิดขึ้น
ทำให้เรือบรรทุกกำลังพลที่อยู่ในจุดดังกล่าวถูกแรงระเบิด
แล้วก็ทำให้ทหารเสียชีวิตไปหนึ่งนายนะฮะ
ก่อนที่จะเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งนายเป็นสองนายนะครับ

ก็คือสิบเอกยุทธพงศ์จันทร์ขอนแก่น
สังกัดกรมทหารช่างที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
อีกนายหนึ่งจ่าสิบเอกเพียรตระแจ่ม
สังกัดกองร้อยทหารช่างสนับสนุนกรก่อสร้าง
หรือว่าชร้อยหนึ่งหนึ่งห้าค่ายบุรชัด
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนที่บาดเจ็บอีกหกนายณขณะนี้ก็คือ
จ่าสิบเอกวีรยุทธ์เฉยใส บาดเจ็บที่ขาซ้าย
จ่าสิบเอกชินวรัฐชุมคำไฮบาดเจ็บที่ขาซ้าย
สิบเอกอธิวัฒน์ง้อแขกบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
พลทหารวันเฉลิมนาชัยเวทบาดเจ็บที่ขาขวา
พลทหารบรรณวุฒิบริบูรณรัฐบาดเจ็บที่ข้อเท้
แล้วก็พลทหารประทีปตะเพียนทองบาดเจ็บที่หายปลาร้า
ตอนนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
พันเอกหญิงสุริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบก
เปิดเผยว่าวันนี้ในสนามฝึกซ้อม
เป็นสนามฝึกจารุมณีค่ายบุรชัดอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
เป็นการสาธิตข้ามลำน้ำขณะทำการซักซ้อม

ทำให้เรือบรรทุกกำลังพลในบริเวณดังกล่าวได้รับผลกระทบ
แล้วก็มีทหารบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ซึ่งทางผู้บังคับหน่วยได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลเรื่องของการรักษาพยาบาล
แล้วก็กำลังพลที่เสียชีวิตแล้วนะครับ
ขณะที่กรมการทหารช่างที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์
เตรียมจัดพิธีศพแล้วก็ดูแลเรื่องของสิทธิกำลังพลที่เสียชีวิต

ก็ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบต่อไป